เรื่องหลักเนี่ยจบไปแต่เรื่องรองมันโป๊ะแตกแบบนี้คุณผู้ชมนะคะ
เล่าให้ฟังคือเมื่อวานนี้คุณแพทย์นับประพาเนี่ยไปเป็นพิธีกรรายการหนึ่งนะคะ
แล้วก็มีการพูดคุยนะคะกับคุณแมทพิรินีนะคะ

ตกลงเลิกกันจริงหรือเปล่านะคะ
ทางด้านคุณแมทก็ตอบเลยมั้ยบอกว่ามือลั่นพี่ไม่มีอะไร
นะคะหลังจากนั้นนะคะคุณคุณแพทย์เนี่ยเขาก็ยื่นแบบแคปแคป
คือแคปหน้าจอที่คุยกันกับ โชว์กับกล้องในรายการสด
ปรากฏว่าในข้อความมันมีข้อความที่บอกว่า
เพราะว่าชาวโซเชียลบางคนก็แพทย์ตกลงเธอจะอยู่ทีมไหน
ทีมแมทหรือว่าทีมแม่แอฟเพราะว่าทำรายการด้วยกัน
ด้วยกันกับพี่แอฟเนาะแล้วก็เอ๊ะแล้วทำไมไปคุยกับคุณแมทอะไรอย่างนี้ใช่ไหม นะคะ
ซึ่งคุณแพทย์ฝากบอกนะคะว่ากราบเถอะค่ะอย่าดราม่าเลยนะคะ
จริงแล้วไม่อยากจะอยู่ทีมใดเลยใช่นะคะ
แล้วไอ้ที่บอกว่าจะที่มันมีแบบแชทที่บอกว่า
ก็คือเป็นเรื่องราวที่เขาก็รู้กันสองคนนั่นแหละค่ะ
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยคือวอนชาวโซเชียลอย่าไปดราม่านะคะ
แล้วก็จบตรงนี้ดีกว่านะคะเพราะว่าถ้าตอบไปตอบมา
เดี๋ยวมันจะทัวร์ลงไม่จบสักทีไง นะ ใช่ค่ะ